อันนี้ก็สะเทือนวงการทหารเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าพ่อของทหารเกณฑ์บอกว่าลูกไปเกณฑ์ทหาร
ทีนี้พอเป็นทหารเสร็จแล้วปั๊บลูกหนีทหารมาหนึ่งปีเจ็ดเดือน
จนเมื่อวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาเนี่ยลูกเข้าไปสังกัด
แล้วทีนี้ก็ต้องโดนทำโทษแหละ ติดคุกทหาร อ่าฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะลูกมีอาการป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
พ่อเพิ่งมาทราบเรื่องจากโซเชียลมีเดีย
แล้วท้ายที่สุดลูกเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
พ่อก็ต้องให้มีการตรวจสอบแล้วฮะลูกเสียชีวิตจากเหตุอะไรกันแน่
ใช่ค่ะพ่อเนี่ยก็คือนาย ณัฐนรงค์นะคะทรงเดชอายุห้าสิบหกปี
ปาดน้ำตาเลยตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
เลยเพราะว่าลูกคนนี้คือลูกชายคนเดียว
ลูกหัวแก้วหัวแหวนพลทหารธำรงชัยทรงเดชอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
สังกัดกองทัพเรือผลัดสามประจำหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินที่ชลบุรี
แล้วลูกอายุยี่สิบสี่เองคุณอนาคตยังไกล
แต่ลูกต้องมาเสียชีวิตทั้งที่ลูกยังแข็งแรงดี
พ่อไม่เคยรู้เลยนะว่าลูกป่วยเป็นอะไร
พ่อเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนปีหกสามเนี่ยลูกชายจับได้ใบแดง
ก็ต้องไปเป็นทหารสังกัดกองทัพเรือ
ทีนี้ลูกหนีทหารมาหนึ่งปีเจ็ดเดือนค่ะ
แล้วระหว่างนั้นพ่อบอกด้วยนะว่าลูกประสบอุบัติเหตุทางรถ
แล้วก็ต้องนอนรักษาตัวสองเดือนจนมาปีหกห้าก็คือปีนี้
ลูกตัดสินใจกลับไปยังต้นสังกัดเดิม

นี่คุณผู้ชมเราไล่เป็นไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
แล้วพ่อบอกว่าพ่อคุยโทรศัพท์กับลูกชายครั้งสุดท้าย

ตอนนั้นน่ะลูกก็ประจำการอยู่กองร้อยลูกยังบอกพ่ออยู่เลยว่า
แข็งแรงดีพ่อสบายดีพ่อแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเข้าไปรับโทษ
ติดคุกทหารวันที่ ยี่สิบสอง มีนา ยี่สิบเอ็ด ยังแข็งแรงดีอยู่นะ ครับ
ติดคุกทหารหลังจากนั้นพ่อติดต่อลูกไม่ได้เลยค่ะ
มารู้อีกทีนึงรู้ทางเฟซบุ๊คเมื่อวันที่หกเมษา
ว่าลูกชายมีอาการไตวายเฉียบพลันน้ำท่วมปอดต้องฟอกไต
ทีนี้พ่อก็แปลกใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมต้นสังกัดไม่เห็นบอกอะไรเลยอะ
แล้วท้ายที่สุดลูกมาเสียชีวิตเพราะว่าลูกติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
เดี๋ยวลองฟังพ่อเล่าหน่อยละกันค่ะ ก็คงไม่มีกำ
ลังนะครับที่จะไปเรียกร้องกองทัพได้นะครับ แต่ผมก็อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกชายผมครับ คนแข็งแข็งแรง จู่ๆเมื่อตายว่าจะปันอะเป็นใครอะต้องคิด ลูกผมคนเดียวผมเป็นโรคหัวใจทำมันลูนมาหวังเมื่อหวังพึ่งลูกชาย เราจะจู่มาเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเป็นต้น
ท่านก็ต้องคิดนะครับ ผมคนเดียว ลูกอีก
แล้วลูกผมก็มาเสียชีวิตเนี่ยเลยผมทำยังไงอะ โอ้โหเนี่ย
พ่อใจสลายนะจริงคุณพ่อก็เป็นโรคหัวใจ
ตอนที่ไปเยี่ยมยังถามลูกเลยว่าโดนทำร้ายหรือเปล่าลูกพยักหน้าค่ะ
เออแต่ตอบไม่ได้ว่าใครเป็นคน ทำแล้วก็ ทำยังไง บ้าง คน คน รู้เลย
อันนี้คือสิ่งที่พ่อยังคาใจอยู่แล้วก็อยากให้ต้นสังกัดออกมาชี้แจงนะคะ
ทีนี้อาของผู้ตายนายประสงค์ทรงเดชยืนยันเหมือนกันค่ะ
ว่าหลานโดนกระทำในเรือนจำแน่เลย
เพราะว่าถามจากปากหลานแล้วไหนลองฟังอาหน่อยค่ะ
ผมถามประโยคว่าเขาถูกกระทำใช่ไหม

บอกเขาให้สู้เขาก็พยักหน้า
ผมก็มาถามพยาบาลว่าอาการน้อง

เขาบอกว่าไตน้องทั้งสองข้าง เสียหายอย่างมาก
ผมถามทราบไหมครับว่าเกิดจากอะไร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
ถามได้แค่พยาบาลผมก็ออกมา
แต่ผมก็รู้แล้วว่าหลานผมถูกกระทำใน ที่เรือนจำครับ
ราชธรรมของกองทัพเนี่ย รู้ดีว่าเกิดอะไรในนั้น
ใจใช่ไหมว่าน้องถูกกระทำ
ใช่ครับ น้องผมถูกกระทำแน่นอน
เนี่ยค่ะก็ทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะ
ก็นำร่างของพลทหารธำรงชัยไปประกอบพิธีที่วัดคลองมะขามที่จังหวัดตราด
ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะคะก็จัดงานแบบเรียบง่ายแล้วบรรยากาศคุณดูสิ
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเมษาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางกองร้อยต้นสังกัดเนี่ยมาเคารพศพนะแล้วก็นำเงินใส่ซองมาช่วย
งานศพ ห้าพัน บาทมอบให้กับครอบครัว
คือทั้งหมดทั้งมวลมันยังอยู่ในหัวใจของคนในครอบครัวนะ
ยังติดใจสงสัยอยู่ว่าลูกหรือว่าหลานของเขาเนี่ย
ถูกทำร้ายภายในค่ายทหารหรือไม่ต้องรอคุณ
เพราะว่าเห็นทางทัพเรือจะออกมาแถลงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะทางหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินที่จังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นต้นสังกัดด้วยนะฮะ

ถ้ากองทัพเรือแถลงออกมาอย่างไรนั้นมีความคืบหน้า
ถ้าทันภายในข่าวเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเรารีบนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ